มาต่อกันที่เหตุรุนแรงนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดชนบุรีค่ะ
ดาบตำรวจนายหนึ่งนะคะเกิดอาการหึงโหดค่ะ
บุกเข้าไปยิงผู้ช่วยพยาบาลสาวของโรงพยาบาลชนบุรีภายในบ้านพักเลยนะคะ
ทำให้ตัวผู้ช่วยพยาบาลเองนะคะคุณแม่และก็เพื่อนชายเสียชีวิตภายในบ้านสามคนค่ะ
หลังจากนั้นนะคะดาบตำรวจได้เข้ามอบตัวและยอมรับผิด
ค่ะ ร้อยตำรวจเอกอิสราอโรคาร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรพนัสนิคม
นำกำลังเข้าตรวจสอบภายในบ้านหมู่บ้านอินทนินซอยสี่เลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสี่ หมู่ที่ สิบ
ตำบลหน้าพระธาตุอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
หลังรับแจ้งเหตุยิงกันตายหลายศพค่ะ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้เดี่ยวชั้นเดียวนะคะ
พื้นที่ประมาณสองไร่ภายในบ้านพบศพผู้เสียชีวิตสามคนเป็นหญิงสองคนและชายหนึ่งคนค่ะ
ศพถูกยิงที่ศีรษะนะคะด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเสียชีวิตภายในห้องครัว
ทราบชื่อคือนางยุภาสาระอายุ ยี่สิบแปด ปีทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลชลบุรี
และนางสมทรงซึ่งเป็นแม่อายุกว่า ห้าสิบ ปีนะคะในสภาพนอนกอดศพลูกสาวค่ะ มอบตัว
ส่วนบริเวณนอกบ้านพบศพผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนนะคะเป็นชายเป็นชายนะคะทราบชื่อค่ะคือนายทิวามหาผลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิไตรคุณธรรมชนบุรีเป็นเพื่อนชายของผู้ตายนะคะ
และยังพบรถเก๋งป้ายแดงค่ะเลขทะเบียนกไก่เก้าสองแปดเก้า กรุงเทพมหานครจอดอยู่หน้าบ้านถูกยิงรวมสิบนัดค่ะ
ไม่ทราบเลขทะเบียนนะคะขับไปจอดที่บริเวณสีดำนะคะจอดไปที่ ไปจอดที่บริเวณหน้าบ้าน
จากนั้นคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบ ปีค่ะแต่งกายคล้ายตำรวจเดินเข้าไปเรียกหานาง ยุพาค่ะมอบตัว
แต่ว่านายธิวาเดินออกไปพบแทนจึงถูกยิงใส่ก่อนหนึ่งนัดจนเสียชีวิต
จากนั้นคนร้ายนะคะได้เดินเข้าไปในห้องครัวยิงศีรษะนางยุภาเสียชีวิตเป็นคนที่สอง
นางสมทรงเห็นเหตุการณ์ได้วิ่งเข้าไปกอดศพลูกสาว
คนร้ายจึงเจาะยิงศีรษะเสียชีวิตเป็นคนที่สามค่ะ
ก่อนที่จะกระหน่ำยิงใส่รถเก๋งแล้วขับรถออกไปจากที่เกิดเหตุทันที
ยุทธเพชรกิจผู้บังคับหมู่จราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรี

เพราะว่าดาบตำรวจธีรยุทธ์ติดพันนางยุภา
แต่ว่าต่อมานายที่วาที่เข้ามาติดพันธุ์อีกหนึ่งคน
ล่าสุดดาบตำรวจธีรยุทธ์ผู้ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวแล้ว
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ